คุณผู้ชมมีอีกหนึ่งเรื่องนะเด็กผู้หญิงอายุสิบหกปีเขาก็อาบน้ำที่บ้านเขา
สักพักมีผู้ชายคนหนึ่งไปแอบดูฮะ
เห็นเลยเหรอคะ เห็นพอดีตะโกนเรียกแม่คือผู้ชายคนนั้นเอาแอบดูปุ
เอามือถือเนี่ยพยายามจะลอดช่องเข้ามาถ่ายคลิปถ่ายภาพด้วย
แต่ว่าผู้ชายคนนี้เขาก็วิ่งหนีออกไปนะครับ
ชนบุรีเข้าไปตรวจสอบในซอยสิบเอ็ดบ้านสวนหมู่สามตำบลหนองรีอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
เขาบอกว่าเนี่ยมีชายลึกลับคนหนึ่งไปถ้ำมองทำทีเป็นไปมองลูกสาวเขาอาบน้ำ
ลูกสาวเขาอายุสิบหกเองนะครับนะฮะเด็กมสองก็พาตำรวจไปชี้จุด
จุดนี้แหละมีผู้ชายคนนึงไปถ้ำมองเอามือถือเข้าไปแอบถ่ายลูกสาว
ลูกสาวก็เลยร้องตะโกนเอะอะโวยวายให้แม่ได้ยินนะครับ
นางสาวบีนามสมมุติน้องคนนี้เขาบอกว่าขณะที่อาบน้ำอยู่เนี่ย
เขาเงยขึ้นไปดูตรงคือของช่องลมที่บ้านเห็นโทรศัพท์มือถือสีขาว
มันสอดเข้ามาในช่องนะฮะก็เลยตะโกนเรียกแม่
แต่พี่ชายได้ยินพี่ชายก็เลยรีบวิ่งมาดักแต่ว่าไม่ทันครับ
แต่ก็มีคนเห็นนะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งถอดเสื้อวิ่งออกไป
ทำให้ตอนนี้รู้สึกว่ากลัวมากเพราะที่บ้านจะมีแต่ผู้หญิงอยู่นะครับ
ซึ่งตนเองก็มาจะอาบน้ำตอนสองทุ่มบ้างสี่ทุ่มบ้างเป็นบางวัน
แต่ก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็เลยอยากให้ตำรวจตามจับให้ได้
คาดว่าอาจจะเป็นคนแถวนี้แหละนะครับ
หากมีการถ่ายภาพไปแล้วและมีการนำไปเผยแพร่คงก็อับอายมาก
ทำให้ตอนนี้รู้สึกว่าไม่ปลอดภัยก็บอกว่าต่อไปเนี่ยคงจะไปยืนเฝ้าลูกสาวอาบน้ำทุกวันนะครับ
อาบน้ำอยู่แล้วคราวนี้หนูหันไปหนูเห็นเหมือนอะไรมันโผล่ขึ้นมา
แต่คราวนี้มันโผล่ขึ้นมาประมาณนี้มันเหมือนเป็นอย่างนี้
โทรศัพท์สีขาวหนูก็ร้องตะโกนเรียกแม่หนูครับ
ว่าเฮ้ยแม่มีคนแอบถ่ายแล้วพี่หนูก็เลยวิ่งออกไปดัก
แล้วคราวนี้พอวิ่งออกไปมันไม่เจอใครเพราะเขาวิ่งออกไปฝั่งนู้นแล้ว
แล้วทีนี้ก็มีลุงเขาล้างถาดอยู่เขาบอกว่าเขาเห็นผู้ชายถอดเสื้อวิ่งออกไป

ก็กลัวเพราะปกติก็ไม่เจอแบบนี้ไม่เคยเจอ

ก็หนูเป็นผู้หญิงบ้านหนูผู้หญิงสามสี่คน
อยู่ดีมาถ่ายปกติมันไม่มีแต่วันนี้มันมาถ่าย

เป็นโทรศัพท์ขึ้นมาค่ะ อืมเนี่ย
ลูกก็กลัวแม่ก็บอกแม่ก็กลัวเหมือนกันนะ

ด้านตำรวจหลังตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็เก็บหลักฐาน
ก็จะมีการเรียกผู้ต้องสงสัยตามรูปภัณฑ์ที่ตรงกันกับคนที่เห็น
มาสอบสวนดำเนินคดีต่อไปนะครับ